ที่บ้านเรามีดราม่าระหว่างลูกค้าสาวกับพ่อค้าขายส้มตำที่บอกว่าโอ้โหทำไปด่าไป
สุดท้ายเหมือนไปบูลลี่ไปเหยียดลูกค้าว่าเหมือนไม่สวยซื่อบื้อโง่ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินอะไรแบบนี้
คือต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านยำที่ค่อนข้างมีชื่อคือหลายคนรู้จัก
แต่ลูกค้าเขาก็ไม่ชอบไงเหมือนไปด่าเขาว่าเขาไม่สวยอะไรแบบนี้
นี่ผู้หญิงคนนี้เขาก็เอาไปโพสต์ไว้นะชื่อว่าสวรรคนะโพสต์บอกว่า
โดนพ่อค้าร้านยำชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ดูถูกเหยียดเรื่องรูปลักษ
หน้าตาไม่สวยซื่อบื้อโง่อีกพูดต่อหน้าเลยนะทำให้เธอแบบอ้าว
ไม่พอใจอะนำเรื่องนี้ไปโพสต์ในโซเชียล
พบว่ามีลูกค้าอีกหลายคนก็เจอประสบการณ์แบบเดียวกัน
ก็เลยไปโพสต์ต่อว่าพ่อค้ากันเยอะแยะมากมาย เป็นดราม่ากันไปเลยค่ะ
ร้อนระอุขึ้นมาล่าสุดเมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เต๋อตำยำระเบิดกาดทรัพย์ทองคำนะฮะอยู่ที่เชียงใหม่
ก็สร้างไว้มากมายคือทำให้ลูกค้าที่เขาไปทานเนี่ย
ออกไปแชร์ประสบการณ์ของร้านนี้เยอะมากส่วนใหญ่คือคล้ายกัน
คือถูกเจ้าของร้านคือในเต๋อเนี่ยด่าใช้วาจาที่ไม่สุภาพ
แล้วก็เหยียดหยามผู้อื่นอะไรแบบนี้นะฮะ คือเอาจริงๆที่ร้านเนี่ยมีป้ายติด
ไว้แล้วแหละเขา ติดแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมคือพ่อค้าปากหมาอืม
เขาบอกแบบนี้แต่ทีนี้ลูกค้าบางคนเขาไม่อินด้วย
อินไม่อิน แต่ถ้าอันนี้น่ากลัวนะที่บอกว่าขอให้เช็คอินให้
แล้วก็รีวิวร้านให้พอลงรูปปุ๊บเอาเฟสส่วนตัวแอดมาแล้วมาบอกว่า
อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะที่ลูกค้าเขาคอมเมนต์นะว่า
ไปขอดูตอนอาบน้ำอะ เราก็ไม่รู้ไงเขาคอมเมนต์เอาไว้
ยังร้อนไม่พอเชื้อไฟเริ่มจุดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ล่าสุดในเต๋อเจ้าของร้านอัดคลิปโพสต์ตอบโต้เรื่องนี้บอกว่า
ที่ทำไปมันเป็นการสร้างความเอ็นเตอร์เทนมันเป็นจุดขายของผม
มันคือนิสัยส่วนตัวผมผมเป็นคนปากหมาอยู่แล้ว
ไม่ได้เกาะกระแสดังจากยูทูปเลยแถมยังมั่นใจคุณภาพและรสชาติ
ว่าของเขาเนี่ยดีจริงว่าเปิดมาหกปีแล้วไงไปฟังเสียงเขาหน่อย
ไม่ชอบไม่เป็นไร คนเกลียดมีเยอะ คนรักกูก็พอมีอยู่แหละ
พอตัวเหมือนกัน นะฮะ เป็นไงปากหมากูแล้วกูเป็นไง
ปากกูหมาแล้วเป็นไง แหมเห็นกูไปไลฟ์สดร้านน้าตกน้าโตะ
โอ้เยอะแยะเลย นะฮะ กูก็พูดของกูแบบเนี้ยไม่ชอบ
ก็ผ่านแค่นั้นเองไม่ต้องจัดให้กูดัง
และกูไม่ได้ดังจากยูทูบเบอร์ด้วย กูบอกให้ แหมมาบอกกูดังจากยูทูบเบอร์
กูดังมานานแล้วเว้ย ใครไม่มากินไม่เป็นไรไม่ว่า
ใครไม่มากินไม่เป็นไรไม่ว่ากูบอกเลยนะ

แต่เอาจริงด้วยความเคารพเลยนะมันการอยู่ได้คือต้องพึ่งลูกค้าเนอะ
ให้ลูกค้าเขาเข้าไปใช้บริการ ที่มันเป็นประเด็นแรง
จนกระทั่งคนเขามารุมด่ากันเนี่ยคือมันมีลูกค้ามาสั่งแล้วเขาก็ติ๊กส้มตำ
เขาติ๊กอะแบบติ๊กถูกนะเขาก็เลยบอกว่าที่ร้านอะ

หน้าตาแบบไหนต้องกินตำไทย ปลาร้าอะไรแบบเนี้ยนะฮะ คือหลังคลิปนี้ออกไปนะ
คุณผู้ชมยิ่งโดนหนักกว่าเดิมอีกนะเออ
ลุกลามไปถึงร้านที่เขาซื้อแฟนชายของเขาไปเนี่ย
ที่เปิดตามตามกันอยู่หลายที่เนี่ยถูกชาวเน็ต
ไปลุมด่าในเฟซบุ๊คเหมือนกันอะนะฮะ
แล้วก็ไม่มีลูกค้าเข้าร้านจนล่าสุดเนี่ย
ของร้านเฟรนชายที่ชื่อร้านเต๋อตำยำระเบิดเกษตรนวมินเนี่ย
ต้องออกมาโพสต์ว่าร้านเขาเนี่ยเป็นเฟรนชาย
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เจ้าของร้านไปทำแบบนั้น
เขาแค่ซื้อเฟรนชายชื่อนี้มาเปิดขายเท่านั้นยืนยันเขาทำการค้าแบบสุภาพตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่เคยพูดจาล่วงเกินลูกค้าแต่อย่างใด
เอาง่ายว่าซวยกันไปหมดสวยกันไปหมดเขาใช้ชื่อเดียวกันคือเต๋อตำยำระเบิด
แต่ว่าติ่งสาขาเฟรนชายไว้
ล่าสุดในเต๋อเจ้าของร้านเต๋อตำยำระเบิดโพสต์ข้อความนี่เนี่ยผมขอชี้แจงและกล่าวขอโทษที่ใช้วาจาไม่สุภาพ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะเหยียดหยามโดยเฉพาะคุณสวรรคที่เป็นผู้โพสต์เรื่องราวดังกล่าว
โดยอ้างว่าลูกค้าที่รู้จักคุ้นเคยกันก็จะทราบดีว่าผมเป็นคนปากเสียปากหมา
แต่ที่พูดไปเป็นสไตล์ในการขายของแต่หากสร้างความไม่พอใจหรือเข้าใจผิด
ลูกค้าผมก็กราบขอโทษอีกครั้งด้วยนะครับอะไรแบบนี้เนี่ยก็โพสต์ขอ

ล่าสุดคุณสวรรคชื่อเล่นคุณบุ้งนะฮะ

ยืนยันว่าไม่ใช่คนดัง

ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะตัวเขาเอง

แค่เกลียดและไม่รับกระเช้าค่ะ
โอ้ชัดเจน

แต่ละร้านเขามีสไตล์แตกต่างกันแต่ว่าก็อย่าไปว่า
คือต้องดูแหละคาแรคเตอร์ส่วนมันก็ส่วนหนึ่ง
แต่จริงแล้วไปรับคือการขายของก็เป็นงานบริการนะ
รับบริการที่ไหนเราก็อยากได้บริการดีที่แบบฟังแล้วมันชื่นใจ
คือเราไปเราเอาเงินไปให้คุณเราอยากได้ของที่ดีจากคุณอะไรแบบนี้เนอะ